เอาล่ะเช้าวันนี้เรามาอัปเดตเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจและการลงทุนในช่วงของครอบครัวบัวหลวงกันเลยนะคะ
วันนี้พูดคุยกันกับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญ ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์
และคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชคผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง

สัปดาห์นี้เองเนี่ยวันนี้วันหยุดนะ วันหยุดสำหรับเด็กไง
ก็คือตั้งแต่เมื่อวันเสาร์นี่วันเด็กวันจันทร์นี่วันครูนะครับวันนี้มาก็ถนนโล่งหน่อย
ก็กลับมาอัปเดตกับเรื่องการลงทุน เอาวันนี้วันนี้วันครู อาทิตย์หน้า ตรุษจีน
แล้วเป็นไงมันมีอะไรบ้างจุดจีน
ตรุษจีนนี่ก็แน่นอนแหละตอนเราต้องได้ต้องคนมีอายุหน่อยก็ต้องจ่ายอั่งเปา อ่า อ่าเด็ก โอ้ เตะเดียว
แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าผู้ใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลามีทั้งให้เงินสดนะฮะ
ใส่ซองแดงมาสวยเลย ให้ทองคำบ้างจะเป็นเส้นจะเป็นก้อนก็ว่ากันไป
ตอนนี้เลยมีประเด็นพี่นิดครับว่าหลังจากนี้เนี่ยเมื่อตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย
รู้สึกว่าทองคำเนี่ยค่อยขึ้นมาโดยตลอดนะ
หลังจากไตรมาสสี่ปีที่แล้วหลังจากที่ทรัมป์ได้รับตัวเป็นประธานาธิบดีเนี่ย

แต่ก็เลยทำให้เราเห็นว่าราคาทองคำแท่งเองเนี่ย
นะครับก็ปรับตัวขึ้นมาจากประมาณสักต้นปี
ตอนนี้อยู่ประมาณสักพันสองร้อยเหรียญนะครับต่อต่อออนซ์เนี่ยนะฮะ
ในด้านการลงทุนแล้วตอนนี้เนี่ยจะตรุษจีนนะหลายคนบอกเอ๊ะ
จะซื้อทองคำจะซื้อตอนนี้เลยไหม
หรือจะไปซื้อสัปดาห์หน้ายังไงดี
ถ้าเราดูในเชิงของสถิติ
มันมีอิทธิพลนะ กับหลายสิ่งหลายอย่างทั่วโลกเหมือนกันนะ
เมื่อราคาทองคำเนี่ยโดยปกติเนี่ยเราบอกว่า
คนจีนนี่ก็ถือเป็นผู้บริโภคนะ รายใหญ่ของโลกนะ รายใหญ่นะ
อันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยก็คือจีนกับอินเดียเลยแหละ นะครับ ครับ
ฉะนั้นเวลาคนจีนเนี่ยเวลาเข้าตุดจีนปีใหม่เนี่ย
ก็มักจะซื้อทอง โอ้แล้วมันมีผลนะทุกๆปีเนี่ย ซื้อทอง
ก่อนที่เราจะเข้าสู่ตุดจีนเนี่ยราคาทองคำจะขึ้นทุกปี
อันนี้ตามหลักสถิติเลย ตามหลักสถิติเลย
แล้วก็เรียกว่านอกเหนือจากราคาทองคำ
เราก็เห็นราคาสินค้าอย่างอื่นขึ้นด้วยนะ

ใช่เพราะว่าเขาเองเนี่ยเดี๋ยวพอตุดจีนเนี่ย
โรงงานในจีนเนี่ยจะหยุดยาว
ฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะซื้อไว้ก่อน

ก็ต้องบอกว่าปีนี้แหมทองคำเนี่ย

ทั้งในเรื่องของดอลลาร์นะ
เรื่องของตัวอัตราเงินเฟ้อ

จีนเองตอนนี้ตัวเขาเองเนี่ย
เขาก็อยากที่จะให้ค่าเงินหยวนเนี่ยอ่อนค่านะ

อ้าวแล้วคนจีนทำไงอะ เพื่อ ทำไงดี
ใช่ฉะนั้นเนี่ยคนจีนก็เลยหันมามอง

เพื่อประกันค่าเงินตัวเอง

ก่อนหน้านี้เราบอกว่าโอ้โหคนจีนแห่ไปซื้อบิตคอยน์นะ

ซื้อทำไมซื้อทองคำดีกว่าดีไหม
ว่าอย่างน้อยรูปคำได้นะ
เป็นไปตามตัวเลขสถิติทุกปีที่เราจะเห็นราคา
ทองคำเนี่ยมักจะปรับตัวขึ้น ก่อนวันหยุดตรุษจีนนะ อ่าและตรงนี้เนี่ยตรุษจีนก็คือเรื่องเทศกาล นะครับก็ทำให้ราคาทองคำหรือมูลค่าการซื้อขาย ครับ

ที่ทำให้เกิดราคาขึ้นราคาลง
มันมีอะไรมั่ง โอ้โหตอนนี้ก็เป็นเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจ ปกติแล้วถ้าคนเนี่ย ครับ
มองว่าตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยแข็งแรงมาก
สัปดาห์นี้ประกาศตัวเลขออกมาดีมาก
ยุโรปญี่ปุ่นประกาศตัวเลขมาดีมาก
ทุกคนจะมองว่าโอ้โหในเรื่องของเงินเฟ้อจะต้องมา
ในเรื่องของดอกเบี้ยจะต้องขึ้น
ฉะนั้นราคาทองคำก็อาจจะมีอุปสรรคตรงนี้
แต่ในทางกลับกันนะถ้าตัวเลขประกาศออกมาแล้วเนี่ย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

เป็นประเทศที่ใหญ่มากฉะนั้นเนี่ยเขาต้องหยุดเรียกว่า สักสองสัปดาห์
ต้องสองสัปดาห์ ครับ ผมประเทศเขาใหญ่เพราะว่าเขาต้องให้คนเดินทาง ฉะนั้นเนี่ย
ฉะนั้นเนี่ยปกติแล้วช่วงจุดจีนเนี่ย
เรามักจะเห็นราคาไก่ขึ้นนะ เออนะ เออ อ้าวขึ้นสิ กินกันเยอะ
เรา ซื้อไป ไหว้ใช่ ไหม เออแต่ปีนี้เนี่ยราคาไก่ไม่ยอมขึ้นนะ หมูเห็ดปีกไก่ ครับ
เพราะปีที่แล้วขึ้นมาแล้ว ฉะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่า
แง่ของ demand supply ตอนนี้เริ่มเข้าสู่ในช่วงของสมดุลเหมือนกัน
นะครับฉะนั้นเนี่ยพอปกติทุกปี ราคาหุ้นที่เกี่ยวกับราคาไก่นะ
ครับ ช่วงก่อนเทศกาล ตรุษจีนเนี่ยนะจะปรับตัวขึ้นทุกปีนะ เออ
จีนเนี่ย นะ อ่า ใช่ นะครับแล้วก็พอหลุดจากตรุษจีนไปแล้วโอ้ โหมี อิทธิพลขนาดนั้น นะครับ
เนี่ย นะครับ ในส่วน เออค่อยว่ากัน นะครับแล้วก็หลังจากนั้นไป ค่อยว่ากัน
เนี่ยคนก็ค่อยมามองต่อ ว่าเอ๊ะเรากำลังอยู่ในช่วงของการประกาศตัวเลข
งบการเงิน อ๋อนี่กำลังจะถามว่าเอ๊ะเริ่มเห็นธนาคารบางแห่ง ประกาศแล้วประกาศ แล้ว
สัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าก็น่าจะมีกลุ่มธนาคารประกาศงบการเงินออกมาเรื่อย
ใช่แล้วเราก็คงมาติดตามกันต่อ นะครับว่าเอ๊ะตัวเลขเนี่ย
ของกลุ่มธนาคารซึ่งถือว่าเป็นคล้ายภาพรวมของเศรษฐกิจไทย
เขาเรียกว่าเป็นตัวแทนเศรษฐกิจไทยเลย ครับ ใช่ถ้าตัวเลขออกมาดีนะ
โอ้โหหุ้นหลายกลุ่มเนี่ยที่ต่อมาจะประกาศผลประกอบการ
จะเริ่มคึกคักทันที นะครับ
อันนี้ก็เป็นวิธีการดู วิธีการลงทุนแบบง่ายและดู
ครับนั้นคอยสัปดาห์ถัดๆไปเดี๋ยวลงมาดูกันว่า
กลุ่มธนาคารที่ประกาศงบการเงินออกมาแล้ว
จะดีหรือแย่กว่าที่คาด
กลับไปที่ห้องส่งครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณคุณชัยพรแล้วก็คุณเสริมศักดิ์ด้วยนะคะ